ซึ่งการเปิดลงนามนะครับถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่าปิดไปเมื่อ สิบหก นาฬิกา ที่ผ่านมาแล้ว ใช่ค่ะ
แต่ว่าปิดไปแล้วก็ตามหลายคนยังไม่ยอมกลับนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีประชาชนเป็นจำนวนมาก
ขอให้ได้เข้าไปใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้
บางคนก็ไปนั่งพนมมืออยู่ที่บริเวณริมกำแพงของพระบรมมหาราชวัง
จนกระทั่งถึงวันนี้ณบัตรนี้ณตอนนี้
ถึงแม้ว่าจะปิดการลงนามที่สาราสหทัยสมาคมไปแล้ว
แต่ก็ยังคงมีประชาชนจำนวนมากไปที่บริเวณนั้นนะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศกับคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
รายงานจากบริเวณท่าราชนาวีสโมสรครับ
แม้ท้องฟ้าจะเริ่มอ่อนแสงลงทุกทีแต่ประสบนิกรยังคงหลั่งไหล
ทยอยเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวัง
เพื่อน้อมถวายบังคมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งสุดท้าย
ประสงค์นิกรจากทั่วสารทิศเดินทางโดยสารทั้งทางน้ำทางถนน
เพื่อร่วมน้อมถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศกันอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะที่ท่าเรือข้ามฟากท่าช้าง
ซึ่งอยู่ใกล้กับพระบรมมหาราชวังมีผู้คนหนาแน่นตลอดทั้งเวลา
ท่ามกลางการดูแลความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า

ประสบนิกรที่เดินทางมาที่นี่ตั้งใจที่จะเดินทางมาร่วมกราบถวายบังคม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา
หลายคนน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
ที่บริเวณด้านนอกริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง
โดยนำดอกไม้และนั่งสวดมนต์
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงความรู้สึกจากประสบนิกรกันค่ะ
รู้สึกเกิดมาไม่ทันในยุคที่ท่านยังมีแรงที่ ทรงงานนะคะ
แต่ก็ได้ดูในพระราชกรณียกิจตลอด
ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เสียใจทุกครั้ง
นึกถึงว่าไม่มีพ่อหลวงของเราก็รู้สึกใจหาย
นับจากนี้ก็ตั้งใจว่าจะเป็นพลเมืองคนหนึ่ง
ที่เป็นคนดีปฏิบัติตามคำสอนที่พ่อได้พูดไว้
ที่พ่อได้บอกว่าอยากให้เรารักกันสามัคคีกัน
ซึ่งณวันนี้ที่เหตุการณ์ที่พ่อจากไปครั้งนี้
แล้วก็เห็นน้ำใจของคนไทยอยู่มาก
ก็รู้สึกปราบปลื้มและอยากจะให้เป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีลูกมีหลานนะคะ
ก็จะบอกว่าคือแม่นะเนี่ย
โชคดีมากที่ได้เกิดในแผ่นดินของรัชกาลที่
เพราะว่าคือแม้ว่าไม่เคยแบบเห็นแบบพระพักษ์ท่านตัวจริงอะนะคะ
เคยมีโอกาสไปรับเสด็จแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เห็น
แต่ว่าไม่มีใครเคยบอกด้วยว่าเราต้องรักในหลวง
แต่ว่าเหมือนกับว่าเราเห็นท่านผ่านทีวี
ผ่านหนังสือผ่านบทเรียน

เรารู้สึกว่าท่านทำเพื่อประชาชน
ทั้งที่ท่านเป็นแบบเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ส่วนประสงค์นิกรที่โรงพยาบาลศิริราชมาจากหลายจังหวัด

หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
เพราะพระองค์ท่านทรงพระราชทานโครงการพระราชดำริ
ที่แก้ปัญหาในการดำรงชีวิตของปวงชนชาวไทย

เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับประสบนิกรค่ะ
พอรู้ข่าวก็แทบจะเป็นลม

ก็ได้กราบ ดวงวิญญาณท่านอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ขอให้ท่านจงไปสุขติสุขาลัยอันสูงสุดทุกพบทุกชาตินะคะ
แต่อธิษฐานขอให้ท่านไปสู่ สวงสวรรค์

คิดดีหายเหนื่อยหายพักได้พักผ่อน
นอกจากนี้เรายังได้เห็นน้ำใจของคนไทย

ที่นำรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวมารับส่งประชาชนฟรี
ที่นำพี่น้องคนไทยด้วยกันมาร่วมถวายบังคม
ภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งสุดท้าย
ภาพความจงรักภักดีของประสบกรณิกรชาวไทย
ยังคงมีปรากฏให้เห็นตลอดช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ

ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากท่าราชนาวีสโมสรค่ะ